แต่ว่าเราตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่หญิงสาววัยยี่สิบสองปี
เป็นสาวชาวมงค์อยู่ที่ลำปางนะครับ

เพราะอับอายเนื่องจากว่าถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง

แล้วเอาภาพไปประจานในสังคมออนไลน์
คือเธอติดต่อขอซื้อยาแผนโบราณจากอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
แล้วก็จ่ายเงินไปนัดแนะไปรับยา

คือพอหายไปเนี่ยแม่ก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้ชายคนนี้
แม่ก็บอกว่าเอาพาลูกสาวมาส่งที่บ้านแล้วกัน

จนไปเจอภาพในสังคมออนไลน์มาถามลูก
ลูกก็เลยสารภาพบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อับอาย

หวังจะฆ่าตัวตายแต่ว่าอาการสาหัส

วันนี้มีความคืบหน้าของคดีครับท่านผู้ชมครับ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ก็ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ก็ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีให้ด้วย
คดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาก็คือผู้ใหญ่บ้าน

อยู่ในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ล่อลวงสาวชาวมงค์วัยยี่สิบสองปี
อยู่ที่จังหวัดลำปางไปข่มขืน
เอาภาพไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
สร้างความอับอายให้กับเหยื่อ
ถึงขั้นกินยาฆ่าตัวตายแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ล่าสุด สารอนุมัติหมายจับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้แล้วนะครับ
ชื่อว่านายนพดลนวะอรุยะ
ข้อหาก็คือข่มขืนและกระทำชำราวผู้อื่น

โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
มีโทษจำคุกเกินสามปีนะฮะสูงเลยนะครับ
มีอัตราโทษสูงนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ

ก่อนหน้านี้นายอาจริยะเดินทางไปให้ปากคำ
กับตำรวจสพเมืองลำปางนะครับ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในการออกหมายจับ

พร้อมกับเปิดเผยว่าหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
รู้จักกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
เพราะว่าสั่งซื้อยาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อย

แล้วก็ได้นัดรับยากันที่ตัวเมืองลำปางเมื่อสิบสี่กรกฎาคมนะครับ
แม่บอกว่าแม่ก็รู้นะว่าลูกสาวไป
แต่ว่าลูกสาวหายไปเลยวันนั้นหายไปเลยนะครับ
จนกระทั่งสิบห้ากรกฎาคมได้รับโทรศัพท์
จากผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
แล้วแม่ก็บอกให้พามาส่งที่บ้านอย่างให้เล่าให้ฟังนะครับ
คือหญิงสาวเนี่ยพอไปรับยาที่ตัวเมืองลำปางนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือขึ้นรถตู้ไป

แล้วก็ถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ออกอุบายล่อลวง

แล้วก็พาไปข่มขืนนะฮะในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ก่อนจะถ่ายภาพแล้วเอาภาพไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ด้วย
ก็เลยเกิดความอับอายจนกินยาฆ่าตัวตายนะครับ
อาจรุยะบอกว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ยังมีพฤติกรรมชอบแบล็คเมย์สาวด้วยนะฮะ

ละเมิดทางเพศอีกหลายคน
ในพื้นที่อื่นในจังหวัดทางภาคเหนือนี่แหละ

คือพฤติกรรมของนายนพดลเนี่ย
จากการที่ได้มีการสืบทราบนะครับประวัติเนี่ย
มีพฤติการในการแบล็กเมย์สาวแบบนี้แหละครับ

มีพฤติการในการเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอยู่แล้วนะครับ

ซึ่งถ้าเราได้หมายจับนะครับ
วันนี้เราได้ประสานหน่วยงานทั้งกองปราบปราม
ทั้งนะครับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ทั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนะครับ
บูรณาการกันในการติดตามจับกลุ่ม

เคสนี้เป็นเคสที่น่าเห็นใจมากที่
เขา ต้องกินยาตาย
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วที่ก่อนหน้านี้นะคะมีระบุว่า

มีผู้ชายคนอื่นด้วยเป็นลักษณะของการรุมโทรม
อัจฉริยะบอกว่าเรื่องนี้ค่ะได้ไปขอข้อมูล

พบว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านและสาวมงค์ผู้เสียชีวิต
เข้าไปในห้องเพียงสองคน
ส่วนผู้ชายอีกสามคนที่มีข้อมูลว่าร่วมรุมโทรม

จริงแล้วเป็นคนรู้จักกับอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็นั่งรถไปด้วยกันที่จังหวัดน่าน
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกลบไปแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตเขามีน้องสาวฝาแฝดด้วยนะคะ
เขาก็ยืนยันว่าพี่สาวกับอดีตผู้ใหญ่บ้าน

เพราะว่าพี่สาวของเธอก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
ก่อนเสียชีวิตค่ะมีจดหมายอำลา
บอกว่าขอโทษในเรื่องที่ทำให้พ่อแม่อับอาย
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดเป็นคู่แฝดกันอีกครั้ง
และคำสุดท้ายที่ฝากบอกน้องสาวก็คือ
ขอให้เอาตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ค่ะ
พี่สาวก็บอกว่าเขาเขาได้หลอกไปไปอยู่โรงแรมค่ะ
แล้วก็ได้แบบมีข่มขืนเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วสาเหตุที่ทำให้พี่สาวต้องกินยาฆ่าตัวตาย
เขาได้ส่งรูปมามาประจานให้หนูดูค่ะ
แล้วก็ให้ทางพ่อแม่หนูดูค่ะ
แล้วก็พอเขารู้เรื่องค่ะ
เขารู้เรื่องเขาก็เลยกินยาค่ะ
เครียดค่ะอับอายค่ะ
เขาได้ส่งข้อความขอโทษหนูค่ะ
คำสุดท้ายไหมคะคำสุดท้ายที่คุยกัน
ก็คือให้ให้จับคนร้ายให้ได้ค่ะค่ะ
คือคือได้ถามค่ะ
แล้วก็เขาก็พยักหน้าบอกให้ให้จับให้ได้ค่ะ
คนร้ายก็คงจะถ่ายภาพเอาไว้เพื่อจะข่มขู่ไม่ให้ไปฟ้องไม่ให้ไปแจ้งตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าเหยื่อรายนี้เนี่ยตัดสินใจกินยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายเลยนะ
แต่ว่าตอนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลที่อาการสาหัสเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ไปพูดคุยกับหญิงสาวชาวมงค์ผู้เสียหายนะ
คือพูดไม่ได้เพราะอาการหนักแต่ชี้รูปได้จำหน้าได้
ว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้แหละก็นำมาซึ่งการออกหมายจับเนี่ยค่ะ
คุณอัจฉริยะเมื่อวานที่ไปเยี่ยมอาการก่อนที่ เธอจะเสียชีวิตตอนค่ำนะ

ตอนบ่ายไปเยี่ยมอาการแล้วก็ไปสอบถามเนี่ยก็เปิดเผยว่า
ก็พอจะให้ข้อมูลลักษณะเหมือนกับเขียน แล้วก็พูดได้นิดหน่อย

แต่ก็เล่าเรื่องราวว่าถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ทำร้ายคนเดียว

คนอื่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับ
ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็สบายใจขึ้นที่คดีถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
ซึ่งต้องขอบคุณนายอัจฉริยะที่มาช่วยตามคดีให้
ที่สุดแล้วตำรวจก็ออกหมายจับกลุ่มตัวคนร้าย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่บอกว่าเคยไปแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

ไปเอาหลักฐานการเซ็นยินยอมแจ้งความจากผู้เจ็บที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรมาก่อนเนี่ยนะ
น้องสาวฝาแฝดของผู้ตายด้วยนะ
ข้อเสนอจะจ่ายเงินให้เดือนละสามหมื่นบาท

แต่ว่าทางครอบครัวปฏิเสธ
ดีใจครับดีใจที่ว่าวันนี้คดีคืบหน้าไปมากครับ
เห็นบอกว่ามีการติดต่อมาขอให้เงินเพื่อที่จะจบคดีจริงไหมคะ ครับ อันนี้มีจริงยืนยัน แต่ว่ามันเป็นเฟกตัวหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ยืนยันว่า

เอาไหมให้เดือนละสามหมื่นอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับ แล้วก็เขาก็บล็อกไป แต่ว่าไม่รู้ว่าใคร อ่าไม่รู้มีใคร
ไม่รับเงินแบบนี้ดีแล้วนะครับเพราะว่าจะได้เอาคนผิดมาลงโทษนะครับ

ศพของสาวชาวมงค์วัยยี่สิบสองปีคนนี้
วันนี้ญาติได้รับจากโรงพยาบาลจังหวัดลำปางแล้วนะครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีตามประเพณีของชาวมงค์ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
นี่ฮะก็นำชุดประจำชนเผ่ามาสวมใส่ให้กับศพของหญิงสาวคนนี้

เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครอยากจะคิด ไม่มีใครอยากจะเชื่อสำหรับคนในครอบครัวว่าลูกสาวของเขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เสียชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่ผู้เสียชีวิตได้สั่งเสียเอาไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตแล้วค่ะว่าจะต้องจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ